ต้นวันนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งก่อนนะครับ
อยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะเธอก็เป็นหนี้กยศตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ค่ะนะฮะแต่ว่าพอหายเงียบไปแล้วก็ไม่ได้ใช้หนี้
เนื่องจากย้ายที่อยู่ย้ายสถานที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ดี
ถูกหมายสารมาเป็นคำสั่งในการบังคับคดีแล้วยึดบ้านของพ่อไปขาย
เพื่อใช้หนี้กรยศหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทอืมแต่ราคาบ้านของพ่อของเธอเนี่ย
เธอบอกว่าเนี่ยหลังนี้ครับทุกผู้ชมครับ สองล้านกว่า สอง ค่ะ อืม
ล้านกว่านะฮะแล้วก็มีคนที่ค้ำประกันให้กับเธอ
ตอนที่ไปกู้กรยศเนี่ยมีพี่สาวมีแม่นะ
พ่อเนี่ยเป็นคนที่สามด้วยซ้ำ ทำไมไอ้ที่ดินรั่วบ้านหลังอื่นอื่น ค่ะ
มันก็ถูกกว่าด้วยซ้ำทำไมไม่มีคำสั่งบังคับคดีในการยึด
ขายท่อตลาดเพื่อใช้หนี้ ใช่ค่ะตัวคนที่เป็นลูกหนี้กยศเอง
เขาก็มีทรัพย์สินที่สามารถไปยึดได้ ถูกต้องจดหมงจดหมายอันนี้เธอบอกนะ
ค่ะ ว่าไม่มีมาถึงบ้านไม่มีมาเตือนอะไรพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังเรื่องราวก่อนนะครับผู้ที่วันนี้ไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมกันเนี่ยนะครับ
มีนางสาวกรทิพย์วงตะวันอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวบ้านตำบลศพสายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับอ่า
ก็ไปกับน้องสาวนะน้องสาวชื่อนางสาวสมหมายอายุสามสิบแปด
แล้วก็บีดาบีดาชื่อนายสมพรอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
วันนี้มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน หลังจากมีประกาศ
จากสำนักงานบังคับคดีจังหวัดแพร่ ให้ขายตลาด
ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้านของคุณพ่อ
ในราคาสองล้านสี่แสนบาท ที่มีคำสั่งเป็นประกาศ
จากสำนักงานบังคับคดีจังหวัดแพร่ให้ขายท่อตลาดที่ดินแล้วก็บ้านของพ่อเนี่ย
เพราะน้องสาวของเธอติดหนี้กรยศหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
เนื่องจากไปกู้มาเรียนต่อตอนนั้นเรียนต่อระดับอาชีวะ
อ่าพอเรียนจบก็ส่งเงินคืนกองทุนกรยศเรื่อยมา
แต่ว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยน้องย้ายไปทำงานต่างจังหวัด
ก็ไม่ได้ส่งต่อมียอดเหลือค้างชำระอยู่กับกรยศ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทค่ะนะฮะนางสาวกรทิพย์ที่พาน้องสาวมาร้องเนี่ยนะ
พาพ่อมาด้วยนะครับบอกว่าคดีนี้นะ ที่น้องไปกู้ยืมเงินกยศมาเนี่ย
ถ้าดูตามการกู้เนี่ยนะแล้วถ้าน้องติดหนี้เนี่ย
ก็แน่นอนจำเลยที่หนึ่งก็คือน้องสาวที่เป็นคนไปกู้กรยศมา
เอามาเรียนหนังสือค่ะถ้าไม่ได้ใช้แล้วจะมีการหาคนมารับผิดชอบแทน
จำเลยที่สองที่ค้ำประกันไว้ก็คือแม่นะฮะ ซึ่งแม่ก็มีหลักทรัพย์เป็นบ้าน
ทำไมไม่ไปฟ้องยึดทรัพย์จากแม่ที่เป็นจำเลยที่สองก่อนอืม
แต่มายึดทรัพย์พ่อที่เป็นคนที่สามนะ ไม่ได้ทำสัญญาค้ำประกันอะไรด้วย
เพียงแต่เป็นคนแบบเซ็นชื่อในฐานะพ่ออย่างนี้ นะ ค่ะ
ทำไมถึงมายึดทรัพย์เป็นบ้านไม้สักทรงไทยครึ่งตึกครึ่งไม้ของพ่อ
แล้วราคาเนี่ยมันก็แพงกว่าทรัพย์สินส่วนอื่นที่พ่อแม่ของเธอมี
ไหมฮะอ่าอีกอย่างหนึ่งที่เธอตั้งข้อสังเกตนะครับ
ก็คือที่ผ่านมาไม่เคยมีหนังสือทวงหนี้มาถึงไม่เคยมีหนังสือจากสำนักงานบังคับคดี
มาให้เห็นมาก่อนเลยแล้วอยู่อยู่ก็เป็นหมายสารมาเลย
ในการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเอามาติดไว้ที่หน้าบ้านของบิดา

มาแปะที่บ้านเจ้าไปแปะที่บ้านของโจทย์คนที่สาม ซึ่งเป็นบ้านซึ่งเป็นบ้าน บ้านของป่อเจ้า เออทำไมเขาบอกเอา ของคนติดติดนี่ก็ย
อันนี้ในมุมของทางฝั่งของผู้ที่ถูกบังคับขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างใช้หนี้กยศนะ
เรื่องหลักการหลักเกณฑ์ต่างทางกรยศหรือว่าสำนักงานบังคับคดีจังหวัดแพร่เนี่ยจะว่ายังไงต้องรอฟังนะครับ
แต่พรุ่งนี้นะครับทางนางสาวกรทิพย์จะพาน้องสาวกับคุณพ่อ
ไปขอคำปรึกษาจากทางสภาธนายความจังหวัดแพร่นะครับ
เพื่อขอคำแนะนำในการที่จะร้องขอความเป็นธรรม
แล้วจะไปยื่นเรื่องกับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดแพร่นะฮะ
แล้วก็ปปชจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ
แล้วก็จะไปร้องเรียนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ที่จังหวัดสุโขทัยด้วยนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุธินนี่นะครับ